ช่างใหม่ค่ะตอนนี้ไม่ใช่มีแทบพี่น้องชาวไทยแล้วเพราะว่าตอนนี้เราเปิดรับนักท่องเที่ยวจีนและแน่นอนว่านักท่องเที่ยวจีนก็เดินทางมาที่นี่เพื่อเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายในการมากราบไหว้ขอโชคขอรับเช่นกันค่ะพาไปที่นี่เลยนะคะสำนักเรือนพระมุนีนะคะเขามาทำอะไรกันเดี๋ยวจะให้ดูอยู่นี่ค่ะตั้งอยู่ที่ปากทางเข้าเขื่อนแม
มาที่ประเทศไทยกันเยอะมากคักมากนะครับและก็มีสาธุชนมาที่นี่มีทั้งชาวไทยเองรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอรับจากรูปปั้นแมงสี่หูห้าตาที่นี่ทางเหนือเขานับถือแบบนี้นะใช่ทางลัดหน้าเขาแต่คุณสังเกตสิแมงสี่หูห้าตาที่นี่แปลกไหมค่ะแปลกไม่เหมือนที่เคยเห
การจัดพิธีสักการะเบิกเนธองค์สี่หูห้าตาเพื่อบูชาถ่านไฟทองคำแล้วก็จะมีการจุดไฟที่เรียกว่าทรัพย์รับโชคเอาไว้เรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภ
เนื่องจากว่าถ่านไฟเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาหาร
ของแมงสี่หูห้าตา
เพราะว่ามันจะกินถ่านร้อนเข้าไป

ทองคำนะคะอันนี้ก็คือตามความเชื่อที่เล่ากันมา
และก็ยังมีนักท่องเที่ยวไม่ได้มาแค่จีนนะคุณ
ก่อนหน้านี้หลายประเทศก็เดินทางมาไทยแล้ว
มีทั้งนักท่องเที่ยวจีนไต้หวันฮ่องกงเวียดนาม

แล้วสังเกตนะที่เขาเผากันอะ
เหมือนกับว่าฝากชื่อฝากดวงมา

เยอะเลย อันนี้ฝรั่งฝรั่งก็มี
อย่างที่บอกมีหมดเอาแล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ
อย่างอเมริกามาคุณจะเชิญชวนเขายังไง?

ก็เห็นเวลาเขาประกาศเวทีมวยก็ต้องพูดอย่างนี้

และนี่ก็คือเทพแมนซีฮูฮาตา

มีน้ำน้ำขิงสองแก้ว

เอาเป็นว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราเปิดรับนักท่องเที่ยว
แล้วก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนในประเทศก็แล้วแต่นะคะ

ซึ่งแต่ละคนก็หวังว่าจะได้โชคได้รับสุดปัง

ถ้าเขาบวงสวงเสร็จเรียบร้อยก็ไปกันได้นะจ๊ะ